รอบนี้เนี่ยณจังงังเหมือนนินจาเลยนะณจังงังตะลึงฮะ
ตะลึงงึงงันเพราะว่าขนมปังปิ้งนมทะลักทะลักขนาดไหนครับ
จัดหนักกว่าน้องโอลีฟข้างหลังนี้
นมนมขนมขนมปังเนี่ยนะ
นมมันทะลักเพราะว่าเขาทำให้หวงของเลย
แต่ไปมามีลูกค้าโดยเฉพาะสุภาพบุรุษ หนุ่มๆไปเข้าแถวรอ ครับ
รอดูเวลาปิ้งขนมปังนะครับผู้คนมากมายเหลือเกิน
เดี๋ยวขยับไปดูร้านนี้ร้านนี้จะเป็นร้านคู่แข่งของน้องโอลิฟฮะ
ปังปิ้งไหมคะมันหน้าปังปิ้งด้านนี้เลยค่ะปังปิ้งเตาถ่านร้อนๆๆๆๆๆใส่แน่นๆๆๆๆๆๆๆๆเลยค่ะแวะได้จ้า เออ อันนี้
เรียกแขกใช่ไหม ใช่สิครับ
เรียกแขกดีว่าเฮ้ยสุภโชคพูดอะไร

นี่เป็นทีมเดียวกันนะครับเดิมทีขายหมึกปิ้ง
แต่หลังจากโควิดมาเฮ้ยหมึกปิ้งก็เอาไม่อยู่
หึกปิ้งก็เจ๊งไปครับจากนั้นมาก็เลยมองซ้ายมองขวา
ขายอะไรดีขายขนมปังปิ้งดีกว่า
แล้ววินาทีที่คิดกันเนี่ยจะทำยังไง

เอาสาดไปเต็มใส่นมเน้นนมเน้นเข้าไป
เนยเน้นนมเน้นเข้าไปไม่ต้องหวงของ
ลูกคงลูกค้ามากันเกลียวกราวเลยฮะ
มาสามคนมาสามคนสามคนคือ
เหนือฟ้าแก้วสุภานรินสุพรรณอ่องอนันต์คชริน

ขายมาทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด ยี่สิบ หน้าด้วยกัน
ราคา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาท ขายทุกวัน
ขายทุกวันเนี่ย คือเวลากินขนมปังแบบนี้ นี่
ต้องซื้อและต้องรีบรับประทานเลย ชอบ

มีนั่นไงคะ มียี่สิบหน้าชาไทยก็
มีแต่ไฮไลท์ของเขาคือนม นมอะไร นมฮอกไกโด ไส้ นมอะไรอะพี่ต้นเน้นนมจังเลย เอาเหรอ
มฮอกไกโด ใช่นมนมอะไรทะลักออกมา ฮอกไกโด ใส่ขนมปังแล้วมันก็ทะลักออกมา นมแบบทะลักออกมา นมฮอกไกโดอ่า
ดังนั้นใครเคยรับประทานขนมปังนมฮอกไกโด
เฮ้ยอร่อยมากมันจะรสกลมกล่อมมาก

โอ้โหคุณทำให้ผมนึกไม่ออกเลยอะ

คุณเป็นคนเดียวที่ทำให้ผมนึกถึงนมฮอกไกโด
ไม่ออกเลย คิดในใจกูก็เคยนึกถึงออกนะ มีคนเปรียบเทียบว่ะ
ตอนนี้นึกไม่ออกเลย คุณมาเปรียวกับฮอกไกโดเป็นนมควาย เฮ้ยนมควายนี่
นมเบอร์หนึ่งของโลก นะฮะนมชั้นดีเหมือนกัน ค่ะ ใช่
แต่นึกไม่ออกจริงว่านมฮ็อกไกโดเปรียบกับนมควายยังไง เออ
คุณดูนมทะลักก่อน ดูนมทะลักต่อนะฮะขายดิบขายดี
บางคนบางครั้งบางคราวอยากจะไปซื้อร้านอื่น
แต่อยากจะเดินเฉียดร้านนี้ เพิ่มมาดูวิธีการวิธีการทำ
หลายคนก็เลยเฮ้ยเสื้อแบบนี้มันคุ้นจัง
ก็โอ ลีฟไง คุ้นสิ แต่ว่าสีของโอลิฟสดกว่านะ เหมือนโอลีฟ
เสื้อหมดสต๊อกพอดีเขาขายหมด
นะฮะสุดท้ายแล้วลูกค้าก็เลยชื่นชอบชื่นชอบในรสชาติ
แล้วก็ชื่นชอบการสาดนมเข้าไปเวลาใส่เนี่ยไม่ต้องหวงของฮะ
ใส่นมเข้าไปเยอะๆ ขายที่ไหน ตลาดนัด สามศูนย์สี่ ตลาดตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์
จังหวัดปราจีนบุรี ร้านขนมปังปิ้งนมทะลักเรียนเชิญได้
หรือใครอยากจะซื้อแต่ไม่อยากมาเข้าแถวก็สั่งไปรับประทานที่บ้านได้เหมือนกันนะครับ
แต่อย่างที่บอก ไว้ขนมปังอันเนี้ย เวลาเราซื้อเราต้องกินแบบสดๆตรงนั้นเลย ค่ะ
ถ้ากลับไปบ้านเนี่ยมันจะมีความเหนียวหนืดอยู่
ขนมปัง ยี่สิบ หน้า ยี่สิบ ไส้ มีทั้งแบบคาว มีทั้งแบบหวาน หรือแบบผสมก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะ ฮะ นี่
คุณผู้ชมที่ชมทางยูทูปคุณหนุ่มนานอนหนาวบอกว่าอยากกินนม

ก็ถามคุณโรสลินเขาไม่มีขายนะร้านเนี่ยเดี๋ยวงงกันใหญ่